กันที่เรื่องของนักเรียนนักเลงกันหน่อย
คุณผู้ชมนะครับมีหนุ่มนักศึกษาปวช.
ปปชปีหนึ่งอายุเพียงสิบหกปี

ซึ่งเป็นคูน้ำริมถนนเพื่อเป็นการอำพลางคดีนะครับ
หรือไม่ก็เป็นเรื่องของชู้สาวนะครับจุดที่พบศพนั้นเป็นร่องน้ำในสวนปั๊มน้ำมัน
ริมถนนสายเขาทุเรียนสถานีรถไฟหมู่เจ็ดตำบลทุ่งตะไครอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
ก็เจ้าหน้าที่รุดเข้าไปตรวจสอบทราบชื่อภายหลังคือนายไกรสอนสุธานีอายุสิบหกปีเท่านั้นนะครับ
โดยบ้านของผู้ตายเนี่ยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงสองกิโลเมตรเป็นนักเรียนปวชปีหนึ่งครับ
วิทยาลัยการอาชีพหลังสวนสภาพศพนะใส่ชุดช็อปเสื้อช็อปนะฮะ
ของเด็กอาชีวะเนี่ยนะฮะลอยคว่ำหน้าในร่องน้ำใกล้กับท่อระบายน้ำ
พอเอาร่างขึ้นมานะไปเจอเนี่ยมีแผลถูกยิงที่ขมับขวาเลยครับคุณผู้ชม
กระสุนเนี่ยทะลุขมับซ้ายเลยนะครับตามร่างกายมีรอยเขียวช้ำเหมือนการ
ถูกรุมทำร้ายมาก่อนหลายต่อหลายแห่งแล้วคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสองวันก็เลยมีการส่งศพไปชนะสูตร
ทราบว่านายไกรสอนหายตัวออกจากบ้านตั้งแต่เย็นวันศุกร์
หลังจากเลิกเรียนก็นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเพื่อน

แล้วมีเพื่อนอีกคนขี่รถจักรยานยนต์ไปรับ

เพื่อไปรอให้ญาติรับเข้าบ้านอีกทีหนึ่ง
หลังจากนั้นญาติที่ไปรับติดต่อไม่ได้

ต่อมาก็ตามหากันช่วงสายของวันเสาร์
ญาติไปแจ้งความคนหายที่โรงพักทุ่งตะโก
ไปพบสุดท้ายกลายเป็นศพถูกยิงขมับขวาทะลุขมับซ้าย
ลอยอืดในร่องน้ำในสวนปาม
โอ้โหญาติไปเห็นนี่แทบขาดใจ
แทบขาดใจยังคาชุดช็อปอยู่เลยนะครับ
สาเหตุเรื่องของปมสังหารคาดว่าคนร้ายเนี่ย

อุ้มนายไกรสอนขึ้นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์

จากนั้นพอเสียชีวิตแล้วก็นำไปโยนทิ้งในร่องน้ำริมถนน ปมความขัดแย้งตั้งเอาไว้น่าจะมาจากเรื่องของชู้สาว เพราะผู้ตายเนี่ยเป็นคนหล่อมาก
ร่างหล่อหน้าตาดีรูปร่างสูงใหญ่ทีเดียว
มีผู้หญิงชอบหลายต่อหลายคน
ทำให้หนุ่มที่ตามไปจีบผู้หญิงคนเหล่านั้นเนี่ยไม่พอใจ

ลวงไปฆ่าซะเลยหรือ
หรืออาจจะมาจากเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวกับเพื่อนนักเรียน
หรือกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นคู่อดีตกัน
ตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่และจะรวบรวมหลักฐานเพื่อหาสาเหตุแล้วก็จับกลุ่มคนร้ายให้ได้ต่อไปนะครับ
คนสมัยนี้ฆ่ากันง่ายนะคะ
แล้วอายุเนี่ยยังน้อยอยู่เลย
ปีแล้วเหตุผลมันก็เล็กน้อยมากเหลือเกิน